เด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัฐนโกศิลป์ส่งกฎแตรให้สัญญาณ
ขบวนจักรยานไบค์อุ่นไอรัก พร้อมส่งจักรยานนำขบวนระยะทาง สามสิบเก้า กิโลเมตรครับ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีวันนี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ออกจากพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระลานพระราชวังดุสิต
เปิดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัฐนโกศิลป์
และกิจกรรมไบท์อุ่นไอรัก ณ บริเวณพระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่า
การนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์ราชปะแตนศรีงาช้าง
พระภูสาจงกระเบนผ้าไหมสีแดงเข้ม
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ฉลองพระองค์ชุดไทยสีโอรส
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ฉลองพระองค์ชุดไทยแขนหมูแฮม
ผ้าไหมแพรวาพระภูสาจงกระเบนสีแดง
ทรงวานพังพุ่มและทรงจุดเทียนถวายราชศักระพระบรมราชานุสร
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พิธีประทับพระราชอาจ
ฉลองพระองค์ชุดไทยสีม่วงทรงรอรับเสด็จ
และมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภรรยา
คณะรัฐมนตรีคณะกรรมการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่ง
รัตนโกสินทร์และข้าราชการเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
จากนั้นพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลประธานกรรมการจัดงานอุ่น
รักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์กราบบังคมทูลรายงาน
วัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมทั้งกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนิน
ทอดพระเนตรการแสดงนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระพราพิธี ไปยังแท่นพิธี
ทรงกดปุ่มไฟฟ้า เปิดแพรคุมป้ายงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ห้องแสดงนิทรรศการ พระมหากรุณาธิคุณแห่งสายน้ำ
จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทอดพระเนธนิทัศกาลตามโซนต่าง
ณพระลานพระราชวังดุสิต และทอดพระเนตรร้านอาสา
เก้าศูนย์สี่ ทอดพระเนตรร้านจิตอาสา เก้าศูนย์สี่
ตลอดร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์ร้านค้ารับเชิญลานกิจกรรมมัจฉาพาโชค
ณบริเวณสนามเสือป่า ต่อจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ไปยังจุดทรงจักรยานภายในสนามเสือป่า
เพื่อส่งจักรยานไปยังด้านหน้าพระลานพระราชวังดุสิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มขบวนในกิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดแตรสัญญาณเพื่อปล่อยขบวนจักรยาน จากนั้นทรงจักรยานพระที่นั่งนำขบวน
ประสบกรณิกรผู้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เส้นทางพระลานพระราชวังดุสิต
สวนสุขภาพลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ไปกับรวมระยะทาง สามสิบเก้า กิโลเมตร
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจักรยานถึงเส้น
ย ณ บริเวณพระลานพระราชวังดุสิต
พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพราพิธี พระพราประทับพระราชอาสน์
ทอดพระเนธการแสดงเหมเรือบนเรือพระราชพิธีสี่ลำ
ได้แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบัน
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
ทางนี้การแสดงเหมเรือบนเรือพระราชพิธีจัดถวายโดยกองทัพเรือ
ณบริเวณทิศเหนือของพระลานพระราชวังดุสิต
ประชาชนทั่วไปสามารถชมการเหเรือได้ทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ